ท่านผู้ชมครับมีญาติของผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบหกปีนะครับอยู่ที่จังหวัดระยอง
เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงนะ
ทางญาติก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ปรากฏว่าไม่เจอหมอก็เจอเจ้าหน้าที่นะครับ
ไล่ให้กลับบ้าน ทั้งทั้งที่ญาติเขาบอกว่าทางผู้ป่วยบอกว่าโอ้โหผมไม่ไหว
คือปวดท้องหนักมากคือผมกลับไม่รอดหรอกเขาก็ให้กลับ
พอพากลับมาบ้านอาการหนักกว่าเดิมฮะพาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
แต่อีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่าเขาช่วยไม่ทัน ผู้ชายคนนี้ ค่ะ
เกิดอาการช็อกหนักจนเสียชีวิตนะครับ ภรรยาบอกโอ้โหอย่างนี้ทำใจไม่ได้
นะฮะจะฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ พอทราบข่าวนะครับคุณสุชาดาสุริคง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือ
งานสวดพระอภิษฐรรมศพสถานที่ตั้งศพของผู้ตายชื่อว่านายสริตเครื่องสูงเนิน
ชื่อเล่นชื่อหนึ่งอายุสามสิบหกปีนะครับ
ภรรยาของผู้ตาย ชื่อว่านางสาวสบายแพร่อึ่งป่าอายุ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
ประมาณตีห้าเช้ามืดเลย
พาสามีไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
สามีเกิดอาการปวดท้องแบบปวดเกร็งอย่างรุนแรงมากก็ไปโดยใช้สิทธิ์ประกันสังคม
ไปถึงโรงพยาบาลไม่เจอแพทย์นะฮะตีห้าเจอแต่พยาบาลเวร
ซึ่งพยาบาลก็ทำเหมือนกับรักษาอาการให้
จากนั้นเจ็ดโมงเช้ามีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเดินมาแจ้งกับภรรยาว่าให้พาสามีกลับบ้านได้
แต่ถามสามีสามีบอกโอ้โหไม่ไหวขอแอดมิตรได้ไหมขออยู่ต่อได้ไหมปวดท้องหนักมากนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่าให้กลับไปรักษาตัวที่บ้าน
ถึงขั้นเข็นรถเข็นพาสามีออกมาด้านหน้าห้องฉุกเฉินเพื่อส่งให้ภรรยาพากลับบ้าน
พอภรรยาพาสามีกลับมาถึงบ้านนะครับ ปรากฏว่าสามีอาการหนักขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อาการจากปวดท้องเนี่ยแน่นไปถึงหน้าอกจนหายใจไม่ออกมีอาการทุรนทุราย
คุณสบายแพร่บอกว่าก็ถามสามีนะฮะถามสามีว่าเออไปโรงพยาบาลแล้ว แล้วเขาทำอะไรให้บ้างล่ะ
เขารักษาอะไรบ้างสามีบอกว่าพยาบาลฉีดยาให้สี่เข็มแต่ยาอะไรก็ไม่รู้
บอกว่าตอนนั้นตกใจมากบอกว่าทำไมไม่บอกญาติไม่บอกเมียล่ะว่า
พยาบาลฉีดยาให้แล้วฉีดอะไรเข้าไปตั้งสี่เข็มยาอะไรก็ไม่รู้
ภรรยาเห็นท่าไม่ดีเลยพาสามีออกจากบ้านไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ
ซึ่งหมอก็ซักประวัติตรวจร่างกายแล้วให้นอนรอเพื่อเตรียมฉีดยาเตรียมรักษา
มาถึงบ่ายสองรวมเจ็ดชั่วโมงหลังจากถูกฉีดยาสี่เข็มแรกเมื่อช่วงเช้า
สามีมีอาการชักแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแล้วบอกกับภรรยาเป็นคำสุดท้ายว่า
ทำไมมันเจ็บมันปวดขนาดนี้ ค่ะ แล้วสามีก็หมดสติ เสียชีวิตในอ้อมกอดของภรรยา
นี่ฮะ หมอโรงพยาบาลแห่งใหม่ที่พาไปนะครับแห่งที่สองระบุว่า
นายสริตเครื่องสูงเนินเสียชีวิตจากหลอดเลือดพองตัวจนแตกทำให้กระจายไปทั่วหัวใจ
ซึ่งภรรยาผู้ตายติดใจมากว่า โรงพยาบาลแห่งแรกแบบนี้ต้องรับผิดชอบไหม
เพราะไม่ได้ตรวจไม่ได้วินิจฉัยอะไรโดยแพทย์เลยแต่พยาบาลมาฉีดยาให้สี่เข็ม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายาอะไรแล้วไล่กลับบ้านทั้งที่ผู้ป่วยก็มีอาการไม่ไหว
ยืนยันว่าปกติสามีไม่มีโรคประจำตัวนะครับแข็งแรงตลอด
ก็มีนี่แหละเมื่อเช้ามืดวันที่หกกันยายนที่ปวดท้องแบบปวดเกร็งอย่างหนักจนต้องพาไปหาหมอ
เราก็ประคองเขากับมือเองเลยค่ะพี่ กอดอยู่แบบที่อกเราเลยแบบ
มองเห็นว่าตาเขาเป็นสีขาวหมดแล้วแบบ ลิ้นอะไรปากเขาแข็งหมด
เราก็รู้แล้วแหละเพราะว่า ไม่มีเสียงเต้นแล้วคือแบบตอนที่เราวาง
ตอนที่พยาบาลจะมาช่วยเขา
เพราะเรากอดเขาจนวินาทีสุดท้ายเพราะเราอยู่ข้างเขาตลอด
ใครไม่เจอเรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้เลย
แล้วเป็นคนไข้เองที่เขาบอกว่าโดนยาไปสี่เข็มไม่บรรเทาแต่กลับหนักกว่าเดิม
เราขอแบบว่านอนพักข้างในห้องฉุกเฉินก่อนรอเราอะ
เขาก็ไม่ให้รอเขาก็ไม่ให้รออยู่ข้างนอก
ทั้งที่เรายังไม่มีรถมารับ

ทางพ่อของผู้เสียชีวิตคุณพ่อโอลานเครื่องสูงเนินอายุหกสิบ
บอกว่าอยากจะให้โรงพยาบาลแรกออกมาชี้แจงและรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าครอบครัวต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป
หลังจากนี้ลูกสะพ้ายก็ต้องรับภาระอย่างหนัก
เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกสามคนนะคะกำลังเรียนหนังสืออยู่ด้วย
ค่าใช้จ่ายก็เยอะและอยากจะให้กรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่างให้โรงพยาบาลปรับปรุงแก้ไข
เพราะคนไข้ทุกคนเข้าใจว่าโรงพยาบาลคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับคนไข้
เพราะยังไงก็คือเหมือนกับไปอยู่ในมือหมอแล้วแต่กลับมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครอบครัวรับไม่ได้ค่ะจะเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ตอนนี้รอผลชนะสูตรศพอยู่ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
และมันไปเกี่ยวข้องกับยาสี่เข็มที่โรงพยาบาลแรกฉีดเข้าไปหรือเปล่าค่ะ
ใช่คือถ้าการที่ไปหาหมอแล้วเนี่ย มันก็คือความสบายใจ ของผู้ที่จะไปรักษานะ
คือเหตุการณ์ที่มันสูญเสียสูญเสียไปแล้วคือสูญเสียไปแล้วแต่ว่า อย่างครอบครัวอย่างผู้ชายคนนี้นะ
เขามีลูกถึงสามคนที่ยังต้องเรียนอยู่ แล้วนับจากนี้ไป เด็กสามคนเนี่ยจะทำยังไง

ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปเช็คข้อมูลนะคะ
เว็บไซต์ของโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ
แล้วพอไปดูในเว็บไซต์เนี่ยนะคุณผู้ชม
โอ้โห คนไปต่อว่า
เกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการของโรงพยาบาลแห่งนี้เยอะมากนะ

เช่นหมอหวยมาก
ติดต่อสอบถามข้อมูลยากมาก
พยาบาลพูดจาไม่มีไม่ดี
ถ้าไม่มีเงินให้ก่อนก็จะไม่รักษา
เนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้อความลักษณะแบบนี้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ก็บอกว่ากรณีที่ฉีดยาแล้วเสียชีวิตไม่เคยเห็นนะ

โรงพยาบาลนี้ก็มักจะให้ยาเบื้องต้นแล้วไล่คนไข้กลับบ้านก่อน

คนแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้โดนเป็นประจำ
ส่วนการให้บริการ
คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขาก็เคยเข้ารับบริการค่ะ

แต่ก็เข้าใจว่าอาจจะมีคนไข้เยอะบางทีก็อาจจะพูดจาไม่ดีบ้าง
ได้ยินส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกแบบท้องแก่มาอะไรแล้ว ปากมดลูกเปิดเซนสองเซนอะไรเงี้ยก็ให้กลับไปรอที่บ้านก่อนแล้วถ้าไม่ไหวแล้วค่อยมาอะไรอย่างนี้ใกล้ๆคลอดแล้วค่อยมาแต่เรื่องที่ว่าฉีดยาเยอะๆแล้วไปตายอะไรเงี้ยไม่ได้ยินจริงก็คิดว่ามันเกินถ้ามันเป็นแบบนี้แต่ที่เห็นปฏิบัติกับ คนอื่นเขา เขาก็ดีอยู่นะเหมือนอย่างรถ อะไรที่ไปดูแลอะไรเขาก็ดีอยู่นะ
เราก็พยายามสอบถามไปยังโรงพยาบาลแห่งแรกที่นายสุริตเครื่องสูงเนินไปรักษานะครับ
ว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นและตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง
เบื้องต้นทางโรงพยาบาลได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปแสดงความเสียใจที่งานศพ
แล้วก็ไปสอบถามเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้ว
ส่วนการชี้แจงกับกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวก็จะดำเนินการต่อไป